แต่พยายามจะเบียดออกข้างทางถึงขั้นที่ไปทับไอ้เสาล้มลุกเลยอะค่ะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยเพจดังเขาเอามาแชร์ค่ะ
ไม่ได้อยู่ดี ใช่ ต้องมาเบียดถึงขั้นนี้ เราอันนั้นกั้นแล้ว อื้อฮือ โอ้ยังไงล่ะคะคุณคิง
จริงตรงนี้คือ จะเบียดเข้าตรงนี้ได้เลยเหรอฮะ
คือจริงมันมีเส้นตีเอาไว้แล้วนะ

แล้วก็มีแท่งกลวยเสาสีส้ม

ข้างหน้ามันเหมือนจะเป็นเกาะกลางถนนใช่ไหมฮะ

ทางของเส้นทึบสีขาวเนี่ยแล้วพี่รถเมย์คือจะเลี้ยวเข้าอย่างนี้เลย
คือพี่พี่ก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งอะ
คือเข้าใจว่ารถติดจะรีบจะอะไรยังไงแต่เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจร
คือการเบียดแบบนี้เหมือนพยายามจะเข้าทางคุณเห็นมารถมันติดไง
มันไม่ขยับแต่ว่าฉันก็ขอมาตรงนี้และฉันก็จะเบียด
เพื่อที่จะไปปาดหน้ารถเก๋งคันตรงนี้เพื่อที่ฉันจะเข้าเลนมันไปให้ได้
แต่ในเส้นตรงเนี้ยรถก็ติดไงแล้วคนที่อยู่ด้านหลังรถคันนี้
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะรถเมย์สายอะไร
ชัดเลยอะเห็นไหมเนี่ยเขากั้นไว้ ตอนนี้ไงพอแซงเขาไปได้ปุ๊บ
ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางและอันตรายเหมือนกันนะครับ อันตรายดิคะ
คือจริงมันเข้าไม่ได้เลยเพราะมันมีเสาล้มลุกอยู่
แต่ฉันทับเสาเลยก็แล้วกันเนี่ยค่ะคลิปรถเมย์สายแปดเก้านะคะ
เห็นชัดเลยแหละคุณคือเป็นสายคือเขาจะวิ่งเส้นระหว่างสายใต้ใหม่
ก็คือตลิ่งชันกับเทคนิคกรุงเทพอะคนขับรถเมย์ล้อล้อล้อล้อล้อ
เบียดใช้คำว่าลักไก่ก็แล้วกันวิ่งบนไหลทาง
แล้วก็ทับไอ้เสาล้มลุกนี้ไปเลยค่ะปาดรถคนอื่นเพจดังเนี่ย
แล้วเขาก็ใส่ข้อความไว้แบบนี้นะรถเมล์สายอะไรวะ
เบียดแบบนี้ผิดกฎไหมอะอะโถโถโถบอกแบบนี้
แล้วบอกด้วยว่าแถวราชพฤกษ์ค่ะบอกเวลาไว้อีกต่างหาก
ยี่สิบ ตุลาคม หกโมงครึ่งโดยประมาณ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปดูพื้นที่ตรงนี้หน่อยเออปรากฏไปเจอจริงๆ
เสาล้มลุกเป็นยางสีส้ม ก็เนี่ยคือมีร่องรอยของการถูกเฉี่ยวชน
การถูกทับไปอะค่ะ เขาตั้งเอาไว้ชัดเจนแบบนี้
เพราะจะไม่ให้คุณเบียดคุณแซงเข้าช่องจราจร
แบ่งช่องจราจรไว้ชัดเจนทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุย
กับคนขับรถเมษายแปดเก้าพี่คนนี้ถูกถ่ายคลิปไว้ไง
พี่วานิสสังทองอายุยี่สิบหกขอเอ่ยชื่อเลยละกัน
เพราะว่าออกมาชี้แจงแหละบอกว่าตอนเกิดเหตุอะ
ผมจอดส่งผู้โดยสารแล้วมันถึงตรงจุดทางเบี่ยง
มันไม่สามารถจะไปต่อแถวว่าเข้าเลนขวาได้ ก็เลยต้องใช้วิธีการเบี่ยงเข้าช่องทางเบี่ยงตรงนั้นแหละ ครับ
อะมันก็เลยมีภาพปรากฏออกมาแบบนั้นว่าผมเนี่ยขับทับเสาล้มลุกอันนั้นเลย
อะก็ขอความเป็นธรรมผู้โดยสารบางคนนะเขาบอกว่า
เล่นโทรศัพท์แล้วเลยป้าย แล้วทำไมรู้ไหมเหตุผลคือ
พอเลยป้ายเสร็จพยายามจะกดกิ่งแล้วขอให้ผมจอดรถแล้วต้องการลงแบบกระทันหัน
งั้นเอางี้พี่ต้องเล่าต่อเองเลยแล้วยังไงต่อคะ
ต่อแถวไม่ได้เพราะผู้โดยสารเขาต้องลงซ้ายก่อน
แล้วผมก็จะมาเบียดเบียดออกขวาแต่คราวนี้มันก็เลยทับกลัวยางไปหน่อยนึง
เพื่อว่าเราไม่มีทางที่จะออกขวา แต่ผู้โดยสารเขาลงช่วงซ้าย
กันก็ขอพยายามมีนิสัยการโบกรถหน่อยแล้วก็
ฝากไว้ด้วยว่าคือรถเมย์เขาก็ต้องทำตามหน้าที่เอะอะรถเมย์โดนหักหมดนะครับ
แต่ผู้โดยสารเขาไม่เข้าใจ
ก็ช่วยนิดนึง คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมฟังคำอธิบายของพี่คนขับรถเมย์
ตามคลิปภาพและพี่วานิชก็หลายคนก็อาจจะบอกอะพี่
เข้าใจพี่ในมุมหนึ่งบางคนก็อยากจะลงตรงนั้น
แล้วก็จะกดกิ่งจะขอให้เปิดประตูลงให้ได้แต่ถ้าจริงๆตามกฎหมายจราจรอะ
ถ้ามันไม่ใช่ป้ายรถเมย์เราจอดเปิดรับส่งก็ไม่ได้นะ ถูกไหมอืม
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องยืนยันไหมในการขับรถให้ถูกกฎจราจร
คือแบบนี้ไม่อย่างนั้นพี่ก็จะโดนว่าแล้วพอคลิปมันออกมาแบบนี้
เราก็พยายามจะเข้าใจในมุมของของพี่คนขับรถเมล์นะ ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตามกฎจราจรดีที่สุดค่ะ